ได้เวลาเช้าแบบนี้ดิฉันขออนุญาตเปิดสวนสัตว์นะคะ

เรื่องเกี่ยวกับสัตว์มาหาดิฉันได้เลยค่ะ

ไก่ รัสลิน อะไร ไก่เหรอคุณ ไก่มันขัน

งูเห่าบุกบ้านที่ชนบุรีค่ะ
แต่ต้องบอกว่าคนในบ้านเนี่ยรอดปลอดภัยได้เพราะว่าหมา

เออฟ่ออะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะ
นี่ค่ะบ้านที่งูเห่าเลื้อยไปซุกตัวเนี่ย
บนถนนสายศรีราชาหนองค้อ
เป็นบ้านของนางสาววารินมั่นศรีค่ะ

ก็เลยเดินออกมาดูโอ้โห

เห่าแข่งกับหมาก็งูนี่แหละค่ะ

เลื้อยเข้าไปขดตัวอยู่ใต้ตู้เก็บของ

มันน่ากลัวมันเป็นงูมีพิษร้ายแรง
ก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยแหละค่ะ

ก็เป็นฝีมือเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีพนะคะ

ที่เจ้าหมาที่เลี้ยงไว้มันเห่าซะก่อน
ก็เลยรู้ตัวว่ามีงูเข้าบ้าน

เขาว่าคนเนี่ยเติบโตมาจากสัตว์ชนิดนี้

ฝูงลิงสมตอนนี้สร้างความเดือดร้อนมาก

ลิงพอเห็นนักท่องเที่ยวซื้อคงซื้อของมาปุ๊บนะ

กรูกันเข้าไปแย่งอะอันนี้ลิงหมู่อะคุณ

ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวผู้ชายก็อาจจะมีกล้ากลัว
แต่ถ้าเห็นเป็นผู้หญิงปุ๊บนะพุ่งเข้าใส่เลย
ไม่กลัวสตรีใช่ไหมเข้าไปแย่งเลยเออนั่นน่ะสิ

เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาหลายชั่วโมง
จับมาได้ทั้งหมดสี่ตัวถ้วน
ยังเหลืออีกสิบกว่าตัวค่ะคือลิงมันก็ฉลาดแล้วมันก็ไว
มันรู้ตัวไงว่ามันจะโดนจับมันก็หนี
เจ้าหน้าที่ก็ยังจับไม่ได้แต่คิดว่าเดี๋ยวจะทยอยจับมาให้ครบ
พาไปทำหมันแล้วก็จะไปปล่อยป่าธรรมชาติ
ในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเลในอำเภอกเกาะลันตานะคะ